โดยสรุปก็คือทางคณะกรรมการสอบสวนข้อที่จริงนะคะ
ฝากฝั่งของทหารเขายืนยันว่าการเสียชีวิตของน้องเมย์เกิดจาก
ภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลันแล้วก็เป็นเรื่องของสุขภาพ
ส่วนรอยฟกช้ำตามร่างกายที่ตรวจพบเกิดจากการตกบันได
นี่เป็นสิ่งที่คณะกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงนั้นรายงานผลออกมาตอน สิบเอ็ด นาฬิกาวันศุกร์
แต่ทีนี้วันนี้นะคะทางคณะกรรมการบอกว่าอยากจะให้ครอบครัวของน้องเมย์
ผู้เสียชีวิตเข้ามารับฟังคำชี้แจงอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการ
ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยไปถามครอบครัวของน้องเมย์
ก็คือการถามน้องเมี่ยงก็คือพี่สาวของน้องเมย์เนี่ย
เมี่ยงบอกว่าครอบครัวติดธุระไม่น่าจะสามารถเดินทางไปรับฟังคำชี้แจงได้
เปิดเผยออกมาแบบนี้นะคะก็คือนางสาวสุพิชชาตัญญาการ
พี่สาวของน้องเมย์บอกว่าครอบครัวได้แจ้งให้กับกองทัพไทยรับทราบแล้วว่า
วันนี้จะไม่เดินทางไปฟังผลการสอบสวนหรือว่าคำชี้แจงจากกองทัพ
เนื่องจากติดภารกิจก่อนหน้านี้นางสาวสุพิชยา
ก็ได้โพสต์ภาพลุ้งหรือว่าโกรธที่ใส่อัฐิของน้องชาย
พร้อมกับข้อความที่บอกว่าเวลาเจอคนใจแคบเราก็ต้องเป็นฝ่ายใจกว้าง
คนเราสูงเท่ากันเสมอกันในโรงศพพร้อมกับติดแฮชแท็กวันนี้เป็นวันพระ
เช่นเดียวกับนางสุกัญญาตัญญาการแม่ของน้องเมย์

ในวันครบรอบสองเดือนของการเสียชีวิต
เมื่อวานนี้นะคะเป็นการระบุออกมา
ข้อความที่ระบุก็คือสองเดือนเต็มที่ลาแม่รักเมย
ไม่มีใครมาแทนที่เมย์ได้
แม่นั่งนับวันเวลารอลูกเสมอ
ตั้งแต่เมย์เกิดจนวาระสุดท้าย

จดจำทุกสิ่งที่เมย์ทำ
รอแม่นะครับรอรับแม่ด้วย
รักยิ่งกว่าทุกสิ่งที่จะเปรียบเทียบกันได้ค่ะ
นี่เป็นสิ่งที่ครอบครัวของน้องเมย์
พี่สาวแล้วก็คุณแม่นะคะ
ขณะที่พลอากาศเอกชวรัตน์มารุ่งเรือง
รองเสนาธิการทหารกองทัพไทย
เป็นประธานคณะกรรมการสอบสวนข้อที่จริงการเสียชีวิต
ของนักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์ตัญญาการนะคะ
ยังคงย้ำบอกว่าอยากจะให้ครอบครัวของน้องเมย์

ทางคณะกรรมการพร้อมชี้แจงในทุกแง่มุมที่สงสัย
ส่วนเรื่องที่แม่ของผู้เสียชีวิตติดใจภาพ
กล้องวงจรปิดที่หายไปสี่วัน
และภาพในช่วงที่นักเรียนเตรียมทหารพักขพงศ์
ตกบันไดสี่
อภัยนะคะภาพที่หายไปในสี่ชั่วโมง
ชั่วโมงจนแม่แม่เขาบอกว่าภาพนี้มันหายไปไหน
โดยเฉพาะภาพในช่วงที่ทางคณะกรรมการระบุว่า
เกิดจากรอยฟกช้ำก็คือการตกบันได

อยากถามว่าเป็นภาพช่วงไหน
เพราะที่ไม่ปรากฏภาพช่วงที่ตกบันไดนั้น
เป็นเพราะบริเวณนั้นไม่มีกล้องวงจรปิด
ทุกมุมในโรงเรียน
หรือตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทหารเขาชี้แจงออกมาแบบนี้ว่าจุดนั้นมันไม่มีกล้องมันไม่

ภาพแต่ว่าทางคณะกรรมการนี้เขาบอกว่ามีหลักฐาน
มีพยานแวดล้อมที่สอดคล้องกับคำให้การของ
พยานที่เห็นเหตุการณ์
พร้อมกับยืนยันด้วยว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกองบัญชาการกองทัพไทย

ไม่มีประโยชน์ที่จะมาตีหรือให้ข้อมูลตอบโต้กันไปตอบโต้กันมา
และท้ายที่สุดแล้วนะคะหากเรื่องนี้ต้องไปจบที่กระบวนการยุติธรรม
ก็ต้องว่าไปที่พยานหลักฐานไม่ได้อิงกระแสสังคม
หรือว่าตอบโต้กันผ่านสื่อค่ะก็คืออยากให้มาเจอหน้ากัน
แล้วก็มีอะไรสงสัยก็สอบถามกันพูดคุยกัน
พร้อมจะชี้แจงทุกอย่างรองเสนาที่การทหารก็บอกแบบนี้
ก็ต้องดูว่าวันนี้จะมีการเจอกันจริงหรือเปล่านะครับ